โอ้เว่ยเฮ้ยเมื่อกี้จัดสองร้อยอ่ะเนี่ย
โอ้เว่ยเมื่อกี้จัดสองร้อยอ่ะเนี่ย
สองร้อยนะ กระทืบนะเนี่ย

โอ้แต่พูดถึงว่าวิ่งสองร้อยนี้รถมันนิ่งมากเลยนะเจ

ที่เป็น ทั้งผ้าเบรกหน้ากับหลังเนี่ย

เฮ้ยทุกคนคือวิ่งสองร้อยอะทุกคนดูเด่นว่ารถมันนิ่งมาก
ทุกคนดูดิรถมันนิ่งมากเลยนะ
มีรถเปลี่ยนเลนเข้ามาเนี่ยนะ

เราวิ่งกันยาวๆเลยนะทุกคน

โอ้สองร้อยยี่สิบอะยังนิ่งเลยอะทุกคน
เบรกนะ

สวัสดีครับ